ท่านผู้ชมครับที่กาฬสินธุ์กุชินารายนะครับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะไปยืนสูบบุหรี่อยู่ก็ในห้องเก็บของแถวๆบ้านนั่นแหละนะครับทีนี้พอทิ้งก้นบุหรี่ไปเนี่ยคาดว่าตรงนั้นมันมีถังแก๊สอยู่นะฮะระเบิดบึ้มเลยนะฮะ สภาพห้องเก็บของเก่านะที่บ้านหลังหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เละเลยฮะตรงนี้นะครับ ผู้ชายคนนั้นเสียชีวิตนะครับเพราะว่ามันระเบิดแล้วเกิดไฟลุกไหม้ไปหมดเลยนะฮะ เป็นบ้านที่อยู่ที่หมู่บ้านบัวขาวเทศบาลตำบลบัวขาวนะครับที่กุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะ แรงระเบิดก็ทำให้ข้าวของพังเสียหายหมดนะครับ มีถังแก๊สอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายนเรศนามสกุลเถาวันอายุสี่สิบเจ็ดปีครับเนี่ยแรงระเบิดไปถึงฝ้าเพดานส่วนนี้คือนายนเรศนะฮะ แล้ว
ก็มีคนเจ็บอีกสองคนคือนายพรนาราย อายุสี่สิบหกปีพรนารายนี่นามสกุลเถาวันนะฮะนามสกุลเดียวกันนะครับเป็นน้องชายนะฮะมีนายแจ็คเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปีนะครับ นี่ฮะคนที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ผู้ที่บาดเจ็บทั้งสองนะครับ เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับมีถังแก๊สระเบิดแตกกระจายไปทั่วบริเวณเลยนะครับสันนิษฐานว่า
เหตุนายนเรศน่าจะไปยืนสูบบุหรี่ตรงจุดที่เป็นจุดหน้าห้องน้ำนะครับแล้วก็จุดนั้นอยู่ใกล้ห้องเก็บของเก่ามีถังแก๊สตั้งอยู่นะครับแล้วตรงนั้นมีหลักฐานเป็นก้นบุหรี่นะครับตอนนั้นแก๊สอาจจะรั่ว
ก้นบุหรี่ที่ถูกทิ้งไปก็เลยกลายเป็นเชื้อเพลิงนะฮะพอถูกทิ้งไปก็เกิดการระเบิดเกิดขึ้นนะครับแรงระเบิดเนี่ยถึงขั้นอัดชนผนังปูนแล้วก็ฝ้าเพดานเลยนะครับส่วนตัวนายนเรศเนี่ยก็ถูกแรงอัดไปนะครับกระเด็นไปตกลงมากองกับพื้นแล้วก็เสียชีวิต วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณจิรายุทธบุญชูไปที่บ้านที่เกิด

พี่ชายเนี่ยเป็นคนชอบสูบบุหรี่นะครับเข้าห้องน้ำเสร็จ ก็จะต้องสูบบุหรี่ทันทีนะเขากับนายแจ็คตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรหลังจากนั้นมีเสียงถังแก๊สระเบิดดังขึ้นหนึ่งครั้งตอนนั้นตกใจทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าเสียงเนี่ยแล้วก็แรงระเบิดเนี่ยมันแรงมากนะครับตัวเขาก็บาดเจ็บไปเหมือนกันเพื่อนก็บาดเจ็บนะครับ แต่พอตั้งสติ

คือแก๊สถังแก๊สที่เราไปวางไว้ด้านหลังบ้านเนี่ยมันเป็นแก๊สที่ยังมีแก๊สอยู่ไหมครับ มันมีหน่อยเดียวหรือจั่งใดมันบ่ได้ใช้แล้วแหมครับ มันสิเบิดแล้ว อ๋อ ก็คือน่าจะมีอยู่นิดนึงแล้วพอเนาะ แล้วคือเขาเป็นคนเป็นคนเป็นคนโทษนะบอกเป็นคนพิการตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เกิดเลย
ครับ คนบ่ บ่เต็มเฮ็ดงี้ก็งอกครับ
แต่ว่าหูเรื่องอยู่ห้ามก็บ่ได้สูบอยู่ครับ
ผมเห็นยังบอกนะคือยังบอกคือพ่ออ้ายแล้ววันนี้
งูหาอ้ายงูหาอ้ายแล้วบัดนี้
เด็กหัวโค้มอยู่โต๊ะรูปค้ำหาหัวโค้มหมอแวด
เปหรือยังลุกขึ้นปุ่มเลยดิ ก็เลยเห็นว่าลุงพระนี่
พิการทางสมองตั้งแต่เกิดนะครับ
พอพ่อกับแม่เสียชีวิตก็มีเธอที่เป็นน้องสะพ้ายกับสามี
ก็คือน้องชายเป็นคนดูแลปกตินายนเรศเขาก็ดูแลตัวเองได้นั่นแหละ
ก็มีที่สำคัญคือขี้หลงขี้ลืมเป็นคนชอบสูบบุหรี่
แต่มักจะลืมแล้วก็ทิ้งก้นบุหรี่เอาไว้ตรงที่สูบเลย

ก่อนเกิดเหตุคาดว่าตรงนั้นมันมีถังแก๊สเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วอยู่สองถัง
นายนเรศคงสูบบุหรี่เสร็จก็ทิ้งก้นบุหรี่เลย
แก๊สมันอาจจะมีประกายไฟแล้วก็เชื้อพงเชื้อเพลิงอยู่
ก็เลยติดไฟแล้วก็ระเบิดเกิดขึ้น
รู้เรื่องจ้ะแต่ว่าเพิ่นก็สิอยู่ในอยู่ในสติของเพิ่นแบบ
เงินนี่เพิ่นก็จะรู้แน่บ่รู้แน่ เงิน จ้าสติปัญญาด้านที่หกถิ่มตามปกติของเพิ่น เพิ่นก็สูบอยู่ไสเพิ่นก็จะถิ่มแต่ว่าเพิ่นจะสูบเยอะมาก สูบยา เป็นคนที่หลงที่ลืมเนี่ย อ๋อนี่ก็เลยคาดว่าน่าเขาน่าจะแบบเหมือนสูบเสร็จแล้วก็ทิ้งตาม
ทิ้งจ้ะทิ้งตามภาษาคนจ้ะ